ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้กำกับโจ้กับร้อยตำรวจโทธรดิน
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็คัดค้างการประกันตัวด้วย
วันนี้ทั้งสองคนไม่พูดอะไรเลยนะครับเพราะว่าทนายย้ำมาอย่าพูดนะ
พูดแล้วเดี๋ยวอาจจะเสียรูปคดีได้ติดตามนะครับล่าสุดนะครับ
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับรายงานสดมาจากกองบังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครสวรรค์เชิญครับ ถูกต้องนะครับคุณวราพรคุณณัฐพงศ์ครับ
ผู้กำกับโจ้นั้นวันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตามคำแนะนำของทนายความนะครับ
ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับรูปคดีในอนาคตได้
ขณะที่รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์เมื่อประมาณสิบนาทีที่ผ่านมา
ภายหลังปากการประชุมมาตลอดทั้งวันนะคะว่าจะต้องมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาและออกหมายจับกับตำรวจชุดศูนย์ห้า
ของสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์เพิ่มเติมครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ

ใช้เวลาในการประชุมสรุปติดตามคดีที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพิ่งกลับออกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
โดยท่านบอกว่าจากการประชุมแล้วตอนนี้พนักงานสอบสวน
พิจารณาออกหมายจับกับผู้ต้องหาอีกเพิ่มเติมหลายคน
แต่สิ่งที่สำคัญต้องไปดูว่าแต่ละคนนั้น
พฤติการในการก่อเหตุมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
และมีการร่วมกันกระทำความผิดในรูปแบบใด
ซึ่งตอนนี้มีการเรียกชุดปราบปรามยาเสพติดศูนย์ห้า
ของสถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์มาสอบปากคำแล้ว
และจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมก็อยู่ในชุดดังกล่าว
เพราะว่าก่อนหน้านี้คณะทำงานได้ไปตรวจสอบ
พยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มตัวของผู้ตาย
และพบว่ามีหลักฐานในการล่อซื้อเป็นธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อจริง
ขณะที่วันนี้พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
อดีตภูมิกับสพมนครสวรรค์
และร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนา
ถูกตำรวจควบคุมตัวออกจากกองบังคับการ

ขึ้นรถตู้เพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้ว

ภายหลังจากที่ทั้งคู่ถูกนำตัวมาชี้จุดเกิดเหตุ

และนำกลับมาสอบปากคำต่อที่นี่
ในสภาพมีเสื้อแขนยาวสีดำคลุมไว้นะครับ
แต่วันนี้ยังคงใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าเพิ่มเติม
วันนี้เรียกได้ว่าอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด
เนื่องจากเหน็ดเหนื่อยจากการสอบปากคำมาตลอดทั้งวันทั้งคืน
และถูกสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
คุณผู้ชมครับนักข่าวหลายสำนักกว่าหลายสิบคนนั้น
พยายามที่จะสอบถามกับภูมิกับโจ้เป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการฝากขังนะครับ
แต่ละคนพยายามจะถามถึงเหตุผลของการกระทำครั้งนี้
ว่าเหตุผลแท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่
สิ่งที่เจ้าตัวพูดไปนั้นเป็นความจริงหรือไม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าตัวนั้นที่บอกว่าสั่งให้บังคับให้ลูกน้องทำ
โดยที่ลูกน้องไม่เต็มใจนั้นอยากจะขอโทษลูกน้องหรือไม่
แต่ทุกคำถามวันนี้ผู้กำกับโจ้ไม่ได้ตอบอะไรออกมาเลย
ไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันครับ
บอกอะไรกับสังคมเป็นครั้งสุดท้ายไหม
สิ่งหนึ่งที่ทำให้วันนี้
ผู้กำกับโจ้ไม่ยอมตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนนั้น
อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้น
ได้มีการพูดคุยกับทนายความแล้วนะครับ

ไม่ให้ผู้กำกับโจ้นั้นพูดอะไรอีก
เพราะกลัวที่จะเสียหายกับรูปคดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
โดยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กำกับโจ้ในความผิดฐาน
เป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่น
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยการทรมาน
และโดยผู้กับโจ้นั้นคุณผู้ชมครับ
วันนี้เจ้าตัวนั้นปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหา

พนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว
จากคดีนี้มีอัตราโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิต
และเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ

อาจจะออกมายุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
ส่งผลให้เกิดผลกระทบกับรูปคดีได้
โดยตำรวจนั้นขอยื่นคำร้องฝากขังครั้งที่๑

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงเจ็ดกันยายนนี้
จากกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ทั้งนี้สารพิจารณาคำร้องและเหตุจำเป็นของ
การฝากขังแล้วอนุญาตให้ฝากขังตัวของ
ผู้ต้องหาได้ตามคำร้อง

ร่วมขบวนการตอนนี้จะถูกฝากขังที่
ศาลจังหวัดนครสวรรค์ก่อนนะครับแต่กระบวน
ในการพิจารณาคดีนั้นจะเป็นความรับผิดชอบของสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกที่จังหวัดพิศนุโลก
เพราะผู้ต้องหาเป็นข้าราชการตำรวจกระทำการในขณะปฏิบัติหน้าที่
และเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอาญาร้ายแรง
จึงต้องให้สารดังกล่าวนั้นเป็นผู้พิจารณาคดีนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้เรายังต้องติดตามนะคะว่า
หมายจับที่ทางตำรวจจะพิจารณาออกหมายจับกับชุดศูนย์ห้าเพิ่มเติมนั้น
จะมีบุคคลใดกันบ้างนะครับซึ่งรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
อาจจะมีการกลับมาประชุมติดตามคดีเพิ่มเติมในช่วงเย็นของวันนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณภูริพัฒน์ครับ